ฮิตต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้
เดาไม่ยากคุณผู้ชมเพราะว่าโดยเฉพาะกล้องถ่ายภาพมีการออกแบบรูปแบบใหม่
ออกมาเยอะแยะมากมายตอบสนองเรื่องของความต้องการในการต้องการจะถ่ายภาพให้สวยชัดเจนมากขึ้น
ติดตามจากธิดาไอทีของเราคุณจิรภาสุริสุขครับ
กระแสการถ่ายภาพยังคงฮอตฮิตตามไทม์ไลน์โซเชียลมีเดียในช่วงรอบปีที่ผ่านมา
ส่งผลให้มีนักพัฒนาหลายรายหันมาผลิตกล้องถ่ายภาพในมุมมองใหม่ๆ

สามร้อยหกสิบ องศา ที่ลั่นชัตเตอร์แชะเดียวก็เก็บภาพรอบตัวได้หมด
โดยไม่ต้องเสียเวลาหมุนกล้องไปมาให้ปวดหัวทำให้ภาพนิ่งที่ออกมามีลักษณะโค้งมนดูแปลกตา
ส่วนภาพถ่ายวีดีโอนั้นก็กดเลื่อนดูได้โดยรอบ
โดยซิงเข้าผ่าน ไวไฟ ก็สามารถเปิดดูผ่านสมาร์ทโฟน พร้อมแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ทันที
สนุนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ตามด้วยเจ้าลิลลี่โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ ที่เรียกได้ว่าเป็นโดรนพันอึด
เพราะแค่เหวี่ยงเจ้าลิลลี่ออกไป มันก็จะคอยเก็บภาพตามติดผู้ใช้ชนิดที่เป็นเงาตามตัวเลยค่ะ
สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแบบ สามร้อยหกสิบ องศา หรือวิดีโอ เจ้าโดรนตัวนี้ก็จัดให้ได้ค่ะ
ส่วนราคาจำหน่ายนั้นอยู่ที่ราว สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาท และจะวางขายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ซึ่งสามารถใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์ เล่นเกม ดูภาพยนตร์ รวมถึงฟังเพลงก็ทำได้นะคะ
โดยคาดว่าในปีนี้จะเปิดให้กับนักพัฒนาทดลองใช้ก่อน ก่อนที่จะเปิดให้บุคคลทั่วไปใช้ในช่วงต้นปีหน้าค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆของผู้ใช้ฉายลงบนหลังมือได้เลย แม้จะยังอยู่ในช่วงระดมทุนจากทั่วโลกเพื่อผลิต
แต่คาดว่าจะเผยโฉมไม่เกินไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ
หากตรวจพบไวรัสหรือมีการแฮ็กข้อมูล ก็จะทำการแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ และทำการบล็อกทันทีค่ะ
เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อย่างเช่นโดรนที่สามารถติดตามตัวเราไปถ่ายภาพของเราได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้แหม
แต่ว่ายังไม่เข้าประเทศไทยต้องติดตามกันต่อนะครับ